จากกรณีโจ้จอยเหรอ?

ถามว่าโจ้มีมะม่วงเท่าไหร่

ผลเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้ว
แต่ทางครูของโรงเรียนนะครับ

คือการทำหน้าที่ในการตรวจการบ้านเด็ก

คือพอถามเพื่อนที่เป็นครูด้วยกัน
คือเขาก็พูดมาบอกว่าเห็นใจคุณครูที่ตรวจการบ้านเลย
เพราะว่าภาระครูทุกวันนี้มันเยอะมากจริง
งานสอนครูบางคนในโรงเรียนต่างจังหวัด
สอนไม่รู้กี่วิชาสอนไม่รู้กี่ระดับชั้น

แต่เห็นใจก็คือเห็นใจ
แต่สิ่งที่มันผิดพลาดมันจะมีผลกระทบต่อเด็กไงคุณ
ความคิดเห็นที่แตกต่างกันในโลกโซเชียลนะครับ

แต่บางคนก็บอกมันเห็นใจก็ได้หรือเห็นใจไม่ได้ก็ไม่รู้นะ

ถ้าไม่มีผู้ปกครองเนี่ยออกมาคัดค้านออกมาแย้งเนี่ยออกมาย้อนแย้งเนี่ย

ใช่ถามคุณผู้ชมละกันไหนดู
ไทยรัฐอยู่ตอนนี้อยากรู้ความคิดเห็นแบบเร็วเลยค่ะ

ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเห็นใจคุณครู
ที่ตรวจการบ้านส่งหัวใจมากดแบบรัวเลยค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมบอกว่าให้อภัยไม่ได้ตรวจผิดแบบนี้
ดโมโหขอดูหน่อยตรงนี้เลยตอนนี้เลย

เมื่อวานผู้มนวยการโรงเรียนชุมชนวัดหนองตำลึง
ผู้อำนวยการจำนงมิ่งเจริญได้เชิญนายบัญชาด้วยงาม
นางสาวดวงมดีแซ่โกอายุ ยี่สิบแปด ปี
และนางสาวเพ็ญนภาแซ่โกพ่อแม่และน้าของเด็กนักเรียน
เจ้าของการบ้านชุดโจ้จอยเนี่ยนะ
มาชี้แจงเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น

และทางโรงเรียนได้ขอโทษกับผู้ปกครอง
ว่าเป็นความผิดพลาดของทางตัวครูผู้สอนนะครับ

นางสาวเพ็ญนภาน้าสาวของเด็ก

เป็นวาระแห่งชาติโจ้จอยเนี่ยนะฮะ
ก็เปิดเผยกับสื่อเหมือนกันนะครับ

คิดแค่ว่าสิ่งที่เราสอนหลานมันถูกต้องแล้ว
แต่ทำไมครูตรวจการบ้านแล้วให้ผิด
อยากขอความเห็นจากเพื่อนเท่านั้นเอง

คือได้รับฟังคำชี้แจงจากตัวครูเอง

ว่าครูเขาตรวจการบ้านเยอะใช่ไหมคุณ

คำตอบข้อนี้ต้องเท่ากับ

พอตรวจเยอะนี่บวกมาทำไมเนี่ย

ตอบผิดมาหมดเลยที่ตอบยี่สิบเนี่ยนะครับ
ครูเขาตั้งผลเป็นลบไว้อยู่แล้ว
ทงไว้แบบนี้อยู่แล้วนะครับ
ตอนนี้ทางน้าบอกไม่ได้ติดใจอะไรแล้วล่ะ

และได้โพสต์ใหม่ว่าเข้าใจกันแล้ว
เพื่อให้ตัวครูผู้สอนและทางโรงเรียน
เสียหายไปมากกว่านี้นะครับ เขาตรวจการบ้านเด็กหลายคนเขาบอกเขาตรวจการบ้านเด็กหลายคนแล้วคือมันตรวจในช่วงเย็นก็คือเลยต้องรีบเอาการบ้านที่ตรวจนะนะคือส่งให้เด็กต่อใช่ก็เลย มองเป็นการลบอย่างเดียวก็เลยลบหมดเลย อ๋อคือเขายอมรับเหรอคะ ว่า ผิด พลาด จ้ะจ้ะ จ้ะยอมรับ ผิด ใช่ใช่ แค่นั้น จะเข้าใจปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ออกเขา ตอนนี้ ผู้ปกครองเข้าใจกันใช่ไหม
ว่าคือเขาอ่านเห็นแค่เป็นการลบอย่างเดียวจ้ะแล้วต้องการความรวดเร็วอะเนาะอืมก็เลย
คิดเป็นการลบหมดเลยก็คือตรวจสามสิบเล่มทีเดียวจ้ะ

ว่าที่ครูตรวจการบ้านผิดพลาด

เขาบอกว่าแม้จะเป็นครูผู้ช่วยแต่ครูท่านนี้ก็มีประสบการณ์นะครับ
แล้วก็จริงแล้วเป็นคนดีมากเป็นคนที่ตั้งใจสอนมาก

ในการที่ต้องตรวจสอบการบ้านของเด็กนักเรียนเยอะ
แล้วก็มีความเครียดจากเรื่องของการตรวจการบ้านตรวจข้อสอบเนี่ยนะครับ

แล้วก็เลยทำให้การบ้านที่คุณครูตรวจเด็กทั้งสามสิบคนผิดหมดเลย
พอก็บอกว่าเป็นการตรวจที่รวบรัฐเพียงแต่ได้ตั้งคำตอบไว้แล้ว
โดยนักเรียน สามสิบ คนที่ครูตรวจการบ้าน
จึงมีคำตอบที่ผิดทั้งหมดเลยใครตอบมา ยี่สิบ ผิดหมดเลยนะฮะ

ในการตรวจการบ้านซึ่งทางผู้ปกครองก็เข้าใจแล้ว

ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีแต่ทาง

กรของโรงเรียน และจะต้องพัฒนาครูต่อไปนะครับ
ประมาณหกเดือนนะครับก็เขาสอนเด็กปหนึ่งเป็นสอนข้าง
แรกเพราะฉะนั้นการตรวจนี้ผู้ปกครองก็อธิ
บายแล้วว่าเป็นการตรวจรวบรัด ครูไม่ได้เจ

หมายบวกเนี่ย มันถ้าถูกก็ถูกหมดทั้งห้องผิดก็

นี่ของน้องคนเดียวหรือเปล่า ทั้งสามสิบครับ
ตอนนี้สภาพจิตใจคุณครูเป็นไงบ้างครับ แย่ครับ
ก็เป็นครูใหม่ครับ
แล้วตัวเด็กเองนะครับ เด็กไม่มีปัญหาครับเพราะว่าผม

เด็กเองตอนนี้เขาบอกว่าสภาพจิตใจย่ำแย่
เครียดมากครับยังไม่พร้อมพูด
เปิดใจเนื่องจากเป็นครูใหม่และเป็นครูประจำชั้นของนัก
เรียนชั้นปหนึ่งสอนทุกวิชาหลักเลยเพื่อนครูบอกว่าตอนนี้คือ
เห็นใจครูคนนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นครูที่ดีเป็นครู
ที่ตั้งใจ แล้วก็บอกว่าเครียดจริง ๆ คือร้องไห้แทบทุกวัน
เลยนะเพื่อนครูพยายามที่จะปลอบใจกันอยู่นะครับ
แล้วก็อยากให้เรื่องนี้จบไปเพราะว่ามันกระทบกระเทือนทั้งจิตใจของคุณครู
แล้วก็เรื่องของการเรียนการสอนต่อไปด้วยนะครับแต่ว่าที่เราถามคุณ

กดมาก็คือที่บอกว่ากดเอ่อน่าโกรธแปลว่าไม่ไม่ให้อภัยเออ
แล้วครูผิดไม่พอใจโกรธหัวใจคือให้อภัยคุณครู
ก็เนี่ยมีทั้งหัวใจทั้งหน้าโกรธมา
เยอะเลยใช่ฮะข้อความโมโหแต่ก็เข้าใจคุณครู
นะครูก็คือคนทำผิดได้บ้างเช่นคนทั่วไปผิดก็แก้ไขปรับปรุง
นะครับ ครูไม่เคยยอมรับผิดหรอกค่ะถ้าไม่เป็น
เด็กก็น้อยใจสิคะทำถูกแล้วแต่ครูให้ผิดเนี่ย ใช่

บอกว่าถ้าเกิดว่าผิดแล้วมีการปรับปรุงแก้ไขไม่ให้ผิดอีก
ก็ให้อภัยแต่อย่าให้ผิดพลาดแบบนี้อีก
แล้วก็บอกว่าเนี่ยตามคำโบราณที่ว่าผิดเป็นครู